เอาเราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ
เพราะว่ามีการไปลักขโมยศพของเด็กในสุสานเนี่ย
หายไปสิบกว่าศพคาดว่าน่าจะเป็นพวกที่เอาไปทำ
อ่าพิธีทางศัยศาสตร์ค่ะอ่าไปทำลูกกรอก
ไปทำกุมารทองอะไรพวกเนี้ย ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ
ชาวบ้านเขาก็ไปดูกัน เจ้าหน้าที่ก็ไปดูกัน ค่ะ

แล้วก็มีเชือกผูกอะไรแบบนี้เหมือนเป็นการสะกดวิญญาณด้วยค่ะ
ใช่คือมันผิดปกติมากนะครับ
เหลือแต่กล่องโฟมนะครับเป็นศพของเด็กทารกที่เสียชีวิต
คลอด ก่อนกำหนดหรือว่าคลอดเสียชีวิตในท้องแม่ก่อนที่จะคลอดนี่ก็มี
ก็มาจากโรงพยาบาลที่เขาให้เอามาเก็บไว้ที่สุสานนะครับ
สุสานนี้คือสุสานสุขนิรันดร์ มูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์
หมู่หนึ่งตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
ก็กู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะฮะตามที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่ามีศพเด็กหายไปจากหลุมสิบกว่าศพ
นายอุดมชื่นอารมณ์เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิ
บอกว่าก่อนหน้านี้ได้รับศพในตัวเมืองระยอง
และมูลนิธิข้างเคียงต่างมาฝังไว้ที่สุสาน
เมื่อคืนที่ผ่านมาทางมูลนิธิสังเกตเห็นว่าหลุมศพบางหลุมมีร่องรอยงัดแงะ
ก็เลยไปตรวจสอบดูพบว่าที่หลุมเนี่ยเหลือแต่กล่องโฟม
อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราเป็นทำเป็นภาพกราฟิกให้ท่านเห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับ
พอตรวจสอบดูแล้วในหลุมเหลือแต่กล่องโฟมส่วนศพเด็กหายไป
ส่วนใหญ่เป็นศพที่เพิ่งนำมาฝังแล้วก็ยังไม่เน่าเปื่อย
คาดว่าเป็นฝีมือของพวกหมอผีชาวเขมรนะฮะ
คงจะอาศัยช่วงเวลาตอนกลางดึกเนี่ยเข้ามางัดเอาศพเด็กไป
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าเห็นมีชาวกัมพูชาเข้าออกในหมู่บ้านอยู่บ่อยครั้ง
ว่าต้องมาขโมยศพเด็กไปทำพิธีกรรมทางศัยศาสตร์ต่างอย่างแน่นอน
ก็เป็นไปตามความเชื่อว่าถ้ามีศพเด็กจะเอาไปทำเป็นกุมารทอง
ทำเป็นลูกกรอกทำพิธีคุณสัยแล้วก็มีราคาในการสั่งซื้อขายกันเนี่ย
หลักหมื่นต่อศพ ต่อร่างหนึ่งของกุมารทองด้วยนะครับ
ศพถูกยกไปทั้งกล่องโฟมก็มี แล้วก็ที่บริเวณชายป่านะฮะ
ที่เป็นย่ารกทึบนะครับมีร่องรอยการนำกล่องบรรจุศพ
ไปเผาทำลายกองใหญ่เลยเหลือเพียงเศษเสื้อผ้าเด็ก
มีขวดนมมีเศษเงินที่ญาติใส่ไว้ตอนนำมาฝัง
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า คนที่เอาศพเด็กไปแล้วเอาหลักฐานต่างมาเผาเนี่ยเผาไว้นานหรือยัง
หรือว่าไม่ใช่การเผาทำลายหลักฐานเป็นการมาประกอบพิธีกรรมอะไรหรือเปล่า
อกจากนี้ยังมีการทำพิธีผูกเชือกสะกดวิญญาณเอาไว้ที่ปากหลุมศพของเด็กอีกด้วย
ฝดอะ เปิดดิ ฝาแฝดมันอายุประมาณกี่เดือน นี่ไง
หายไปเลยใช่ไหมเนี่ย เด็กใหญ่หายไปเด็กใหญ่หายไป

คิดว่า คิดว่าเป็นเขมร เขมรน่ะ เขมร ไอตอน
ตอนที่เรารู้ทราบเบาะแสนี่มันมันลักษณะแบบไหนบ้าง มัน
เข้ามาทำพิธีก่อนแล้วก็มา เชิญเหมือนเชิญวิญญาณนะครับเอาก็เอาไปเลย
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าแบบนี้เนี่ย
มีพวกเดียวแหละที่มาทำพิธีแล้วเอาไปได้นะครับ
นายสุประชัยวราวุฒิอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นรองประธานมูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์
ไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะครับ
พันตมตรีสุพศสวนสอนสารวสอบสวนสพบ้านฉางบอกว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมามีคนร้ายเข้ามางัดเอาศพเด็ก
ส่วนใหญ่เป็นศพของเด็กทารกอายุ สองถึงห้า เดือนที่เสียชีวิตก่อนจะคลอดออกมา
แล้วโรงพยาบาลก็ให้ไปรับศพมาเพื่อทำการเก็บรักษาก่อนจะเผาในพิธีล้างป่าช้า
คาดว่าคนร้ายพอก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปทางด้านหลังของสุสาน
เมื่อคืนนี้เห็นเด็กบอกว่าเข้ามาสุ่มดูก็คือ เห็นมีคนเข้ามาทำพิธี
แต่ไม่สามารถไปจับเขาได้เขาหนีกันหมด

แต่เด็กเข้ามาเด็กหน่วยกู้ภัยเข้ามาซุ่มดู

ก็เหมือนกับว่าสวดเพื่อที่จะขุด
แต่เด็กกู้ภัยเข้าไประงับเหตุได้ได้แล้วก็ต่างคนต่างกระจายหนีเข้าป่ากันหมด
ตำรวจสพบ้านฉางก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ศพที่หายไปก็เป็นศพทารกที่เพิ่งนำมาฝังใหม่
ใหม่สภาพศพไม่เน่าเปื่อย
สาเหตุที่กลุ่มคนร้ายก่อเหตุยังไม่รู้แน่ชัดนะ
แต่เชื่อว่าคงเอาไปทำพิธีทางศัยศาสตร์

เพราะปกติแล้วถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเชื่อว่าไม่กล้าแน่นอน
ซึ่งชาวบ้านเขาก็บอกนะ บอกว่าเนี่ยเห็นหมอผีชาวกัมพูชาเนี่ยก็เหมือนกับป้วนเปี้ยนอยู่ที่บริเวณหน้าป่าช้าคือเข้าออกอยู่ สามสี่ คน ครับอืม
แล้วก็บอกว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นเนี่ยหมอผีชาวกัมพูชาแน่นอน เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีวิชาดีไม่มีเรื่องของคาถาอาคมคงไม่มีใครจะกล้าเข้ามาทำแบบนี้นะคะ
ก็ยังมีคนเชื่อแบบนี้ใช่ไหมมันก็เลยมีพวกนี้ที่มาขโมยศพเด็กไปเอาไปใช้หากิน
ค่ะ แล้วบอกศพหนึ่งเป็นหมื่นเลยนะคะคุณผู้ชม